อายถามว่าไปแจ้งความที่ ดี เอส ไอ ตั้งแต่แรกๆเลย แต่พอเขายึดทรัพย์กลุ่มผู้ต้องหามาได้เนี่ยเพื่อรอการขายทอดตลาดแล้วก็เฉลี่ยเงินคืนผู้ที่เขาเสียหายเนี่ย ต้องไปยื่นที่ปปง. ค่ะ ครับ

ไออาจจะเข้าใจแบบนั้นว่าทางทางดีเอสไอก็คือลงทะเบียนไปแล้วก็คือจบแล้ว

แล้วได้มีการไปเสิร์ชเลขบัตรประชาชนในระบบที่เขามีลิงก์นะคะ
เดี๋ยวไอจะแชร์ให้ดู ซึ่งลิงก์เนี้ยไอเข้าไปแล้วก็ไม่มีชื่อไอ
ทีนี้อาจจะได้ตอบประชาชนได้ถูก เออยังไปยื่นเพิ่ม คือต้อง
ต้องบอกว่ามันมีสองส่วนในส่วนที่เป็นคดีอาญาเนี่ยของ ดี เอส ไอ ก็ทำเป็นคดีอาญา
อันนี้ก็รอสารสั่งมาในเรื่องของทรัพย์สินที่ทางดีเอสไอยึดไป
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือของปปงปปงเนี่ยเขาฟ้องเป็นคดีแพ่ง ครับ
สารสั่งมาแล้วก็ให้มาเฉลี่ยทรัพย์ก็ว่ากันไป
ทีนี้ในประเด็นของทางคุณไอยังไม่ได้ไปยื่น
ผมคิดว่าลองไปติดต่อกับทางปปงดู
เขาจะได้แนะนำขั้นตอนว่าควรจะดำเนินการได้อย่างไร
ก็ลองลองลองลองติดต่อทางปปงดูเขามีเขามี
คนที่คนที่ไม่เคยมาแจ้งความเกี่ยวกับกรณีของฟอเร
ไปก่อนแล้วลองดูว่ามันมีผลเป็นอย่างไร
เพราะว่าเป็นหน่วยงานคนละหน่วยงานกับทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ
อันนี้ผม ก็เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะมาแชร์
เพราะว่าตรงนี้ผู้เสียหายหลายท่านก็สอบถามกัน ซึ่งเราตอบไม่ได้ค่ะ ถามทุกวันถามทุกวัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดใน
ทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง